คุณผู้ชมคะชวนคุยกันค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวนะคะ
เรื่องบั้งไฟพญานาคค่ะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ตรงกับวันออกพรรษาคนก็จะไปรอดูปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคกันเป็นประจำทุกปี
เรื่องนี้หลายมุมมองแน่นอนเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่อยู่คู่กับคนไทยมาหลายสิบปีเลยนะคะ
อีกมุมหนึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่เขาพยายามจะหาคำตอบพยายามจะพิสูจน์ว่าเกิดจากอะไร
หรือบางคนก็อาจจะกลางไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่แต่ก็อยากเห็นเป็นบุญตาอะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะเราค่อยค่อยดูในทีละมุมนะคะวันนี้ที่มันเป็นประเด็นก็คือ
นำคลิปวิดีโอการพิสูจน์บั้งไฟพญานาคไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่สถานทูตลาวประจำประเทศไทย
ผ่านทางรอปภเพราะว่าวันนี้สถานทูตปิดหยุดทำการนะคะ
จับผิดได้ว่าบั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นในวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด
ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติค่ะเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ทางเพจอ้างว่าลูกไฟที่เห็นว่าผุดขึ้นจากลำน้ำโขงเกิดจากฝีมือของคน
ที่เป็นลักษณะการยิงด้วยปืนมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน และวิถีกระสุนเกิดบนพื้นดิน
ไม่ได้เกิดกลางลำน้ำโขงก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
นายสมภพบอกว่า ตัวเองไปพิสูจน์บ้างไฟพญานาคที่จังหวัดเลย
และจังหวัดบึงกาฬเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วก็ไปเก็บภาพ
แล้วก็เห็นว่ามีคนที่พยายามยิงแสงไฟนี้ขึ้นเหนือน้ำ นายสมภพอ้างแบบนี้นะคะ
บอกว่าแสงไฟมาจากหมู่บ้านที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านสิบหมู่บ้านในสามเมือง
เขาบอกว่าอยากให้มีการตรวจสอบค่ะเพราะรู้มาว่าประเทศเพื่อนบ้านเอง
ก็มีกฎหมายห้ามยิงปืนด้วย
เห็นว่าเป็นปืนยิงแล้วก็บันทึกภาพได้ด้วยครับ
แล้วเราก็มาเช็คกับแผนที่ว่ามันตรงกับหมู่บ้านแห่งไหน
แล้วก็สืบชื่อหมู่บ้านนั้นว่าอยู่ชื่อหมู่บ้านชื่อเมืองชื่อแขวง ครับผม
ท่านช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหม

ตอนแรกเชื่อก่อน เชื่อมาเรื่อยจนตั้งมา
จนกระทั่งปีห้าสี่ความเชื่อแทบแทบจะลงไปเหลือศูนย์
นายสมภพเองบอกว่าเคยเชื่อเคยเชื่อนะคะแต่ก็พยายามที่จะหาคำตอบมาโดยตลอด
ยืนยันว่าการมายื่นหนังสือในครั้งนี้เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ไม่ได้มีเจตนาทำลายความเชื่อความศรัทธาของคนพื้นถิ่น
หรือทำให้กระทบการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เพราะตัวเองก็เคยมีความเชื่อเรื่องของบ้างไฟพญานาคมาก่อน
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบพบว่าในสมภพและทีมงานเพจพิสูจน์บ้างไฟพญานาค
เขาลงพื้นที่ไปถ่ายภาพปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขาก็ตามไปถ่ายภาพเป็นสิบปีอะค่ะ
สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการนำโดรนขึ้นบินถ่ายภาพในคืนวันออก
พรรษาริมฝั่งแม่น้ำโขงที่หมู่บ้านน้ำเปอำเภอรัตน
มีการตั้งกล้องบนเสาตั้งกล้องสูงสิบเมตร ใช้กล้องถ่ายภาพสามตัว
แล้วก็หันทิศทางเลนไปทางลำน้ำโขงอะค่ะ
ครั้งนั้นน่ะกล้องถ่ายภาพลูกไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเจ็ดลูก
แต่เป็นลักษณะพวยพุ่งในทางเฉียง
ทางเพจบอกว่าลูกไฟพวยพุ่งมาจากพื้นดินฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน

อันนี้ทางเพจให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้
ส่วนปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคครั้งล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้
ทีมงานเพจบ้างไฟพญานาคเอากล้องไปติดตั้งถ่ายภาพในหลายจุดเลย
ของอำเภอพลพิสัยอำเภอรัตนวาปีจังหวัดน้องคาย
อำเภอปักฆาตอำเภอบึงโขงหลงและอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
กล้องที่ติดตั้งบนเสาสูงสิบเมตร
ก็สามารถจับภาพลูกปืนสองแสงที่ยิงมาจากฝั่งเพื่อนบ้านเหมือนกัน
ตุลาคมตั้งกล้องที่บ้านตานชุมอำเภอรัตนวาปีจังหวัดน้องคาย
ก็เห็นลูกปืนสองแสงมาจากพื้นดินฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอีกเหมือนกัน
แล้วก็เจอลูกปืนสองแสงในลักษณะเดียวกันอีกหลายจุด
ทางเพจเขาเลยเชื่อว่าเป็นฝีมือมนุษย์
ทีมข่าวของเราได้คลิปจากเพจพิสูจน์บ้างไฟพญานาค
ที่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่สปปลาวนะคะ
ก็ยอมรับว่าช่วงออกพรรษาของทุกปีชาวบ้านจะจุดประทัด
ยิงปืนสองแสงตามประเพณีแต่พอเจ้าหน้าที่เคร่งครัดก็ยกเลิกไป

นี่แหละค่ะอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะคะก็เป็นข่าววันนี้มุมทางเพจของพิสูจน์

ใช่ไหมฮะ ท่านก็ต้องลองลองไปดูนะครับ
ในพื้นที่ที่บ้างไฟพญานาคขึ้นในช่วงของออกพรรษาแต่ละปี
ก็จะได้เห็นกับตาว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันขึ้นมาแบบไหนอะไรยังไง

คือขึ้นมาเนี่ยไม่รู้นะผมผมดูผมก็เห็นว่าขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะ
ไม่ได้ว่าจะมาจากเฉียงเฉิงอะไรหรือว่าใครไปอยู่มุมไหน
มันอาจจะมองแต่ละมุมไม่เหมือนกันก็ได้
ฉันไม่เคยเห็นไม่เคยไปขอไม่แสดงความคิดเห็น
คือมันจะไม่มีเสียงอะไรมันก็ลอยขึ้นมานะฮะ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ไปคุยกับคุณยายกุหลาบ
คุณยายกุหลาบอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วเป็นชาวบ้านต้อนใหญ่ตำบลต้อน ตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับเป็นจุดที่มีบ้างไฟพญานาคขึ้นทุกปีนะ
คุณยายกุหลาบบอกว่า ปรากฏการณ์ดวงไฟผุดขึ้นกลางลำน้ำโขงเนี่ยมีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าแล้วสมัยก่อน
เรียกว่าบ้างไฟผีเพิ่งจะมาเรียกว่าบ้างไฟพญานาคไม่นานมานี้
ชาวบ้านในพื้นที่เห็นจนชินตาปกติจะขึ้นเนี่ยจะเห็นใกล้ใกล้โผล่ขึ้นที่แม่น้ำโขง
ห่างจากฝั่งไม่กี่เมตร แม้แต่หน้าโบสถ์ในวัดของหมู่บ้านก็ยังขึ้นให้เห็น
ที่ผ่านมาชาวบ้านแล้วก็พี่น้องที่อยู่ฝั่งสปลาว ก็สงสัยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะฝั่งสปปลาวที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ป่า
ไม่มีบ้านคนแล้วจะมีใครเนี่ยมายิงปืนขึ้นฟ้าอันนี้คุณยายกุหลาบตั้งข้อสังเกตนะครับ
แต่คุณยายบอกว่าใจจริงแล้วก็อยากให้พิสูจน์นะฮะเพื่อให้สิ้นข้อสงสัยไปเลยนะ
หากเป็นการยิงปืนใช้กระสุนส่องแสงแล้วทำให้ดูเหมือนแบบเป็นบ้างไฟพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
คุณยายบอกก็ลองเอาปืนมายิงหรือมาทดลองดูกันไปเลยให้ชาวบ้านได้เห็นกันไปเลย
ได้ดูว่าเออมันเหมือนไม่เหมือนมันใช่ไม่ใช่อย่างไร
ฝั่งนู้นยิงผู้ยิงยิงกระสุนสองแสง

เอาวิทยาศาสตร์กับศัยศาสตร์กับ
นี่แหละมาใส่กันเบิ้ง
เราได้คุยกับคุณยายเหวียง

เคยไปไหลเรือไฟในแม่น้ำโขง

ผุดขึ้นมาจากลำน้ำโขงจริง

เรือไฟของคุณยายเลยนะฮะ

ดวงไฟมีหลายสีด้วยนะครับ

แต่ทุกวันนี้เนี่ยจะเห็นดวงไฟเป็นสีแดง
สีชมพูอมแบบอมแดงอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ

ปูหนูจะจุดบ้างไฟเลยนะ

ขึ้นข้างเรือ ใช่ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย

สีเขียวสีแดงชมพูเหลือง
ไม่ได้

ใกล้นู้นก็จะขึ้นแหละไม่ได้เกี่ยวกับ
ออกพรรษาเลยแต่ก่อนนะ ขึ้นทั่วไปนี่
จากเป็นจานหรือมาบ้านต้อนอย่างนี้นี่
จะขึ้นทั่วไปจะขึ้นเป็นธรรมดา
แต่โบราณก็ดูไปแล้วก็ธรรมดาไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนนะคนไม่สนใจเนอะ
ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเขาสนใจ
นี่แหละจะขึ้นแถบนี้แหละ ไม่เกี่ยวกับออกพรรษาเลย